เกิดเหตุสลดขึ้นมานะคะที่ขนส่งสถานีขนส่งจังหวัดสิงห์บุรี
ก็มีแม่ชาวมูเซอร์ท่านหนึ่งเดินทางจะไปทำใบขับขี่
คือเป็นมือใหม่ขับรถไปทำใบขับขี่ไปพร้อมเพื่อนแล้วก็ลูกเนี่ยนะคะ
ทีนี้ช่วงที่จะถอยรถเข้าจอดเข้าซองแล้วก็จะไปทำเรื่องต่างเนี่ย
เกิดเข้าเกียร์ผิดคือจะถอยหลังเข้าซอง
แต่ว่าสุดท้ายเป็นเหยียบคันเร่งพุ่งไปด้านหน้า
เสยขึ้นไปที่ฟุตบาทชนลูกของตัวเองที่ยืนรออยู่
เสียชีวิตเลยนะคะหนึ่งคนและบาดเจ็บอีกหนึ่งคน
เด็กวัยสี่ขวบเองแล้วผู้เป็นแม่ดูสิคุณ
เสียใจอย่างหนักร้องห่มร้องไห้นะฮะ
ใช่ค่ะ เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นที่ สถานสำนักงานขนส่งจังหวัดสิงห์บุรี อาสาสมัครกู้ภัยสิงห์บุรีก็
ให้ความช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บก็คือเด็กหญิงอาเหมยจะบืออายุสี่ขวบ เด็กหญิงอาเหมยเนี่ยนอนหายใจรวยริน เลือดนี่ไหลออกมาเต็มร่าง ชีพจรก็เต้นอ่อน
หลังจากนั้นพลเมืองดีก็ช่วยนำร่างออกมาจากใต้รถนิสสันมาสสีขาวก่อน
นำตัวส่งโรงพยาบาลสิงห์บุรีพร้อมกับเด็กชายสมหวังจบืออายุเจ็ดขวบ
เป็นพี่ชายของเด็กหญิงอเหม๋ยนี่แหละที่นอนบาดเจ็บอยู่ใกล้กัน
โดยเด็กชายสมหวังตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะคะแต่ทีนี้
เด็กหญิงอเม๋ยไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ
นางนาพือจะบือชาวมูเซอร์สัญชาติไทยเป็นแม่ของเด็กทั้งสองคนเนี่ย
ร้องไห้ฟูมฟายตลอดเวลาเลยคนนี้นะคะที่สวมเสื้อสีเทาแล้วก็นั่งคุกเข่าอยู่ตอนนี้นะคะ

เล่าให้ฟัง บอกว่าขับรถพาลูกสี่คนพร้อมเพื่อนชายหญิงอีกสองคนมาที่สำนักงานขนส่ง

ขณะเกิดเหตุจะถอยรถเพื่อที่จะเข้าช่องจอดโดยให้ลูกทั้งสี่คนยืนอยู่บนฟุตบาทด้านหน้ารถ
แต่ทีนี้จังหวะที่เข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ยเข้าเกียร์ผิดค่ะ
ไปเข้าเกียร์ดีไงมันก็เดินหน้า
ทีนี้เหยียบคันเร่งรถพุ่งขึ้นฟุตบาทไปชนลูกทั้งสองคนที่ยืนรออยู่ที่บนฟุตบาทเนี่ยนะคะ

ตำรวจสพเมืองสิงห์บุรีก็ได้ควบคุมตัวนางนาพือเนี่ย
ไปสอบสวนและดำเนินคดีตามกฎหมาย
แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือความรู้สึกผิดนะคะของผู้เป็นแม่